เรามาต่ออีกหนึ่งเหตุการณ์ครับมีแก๊งค้าไม้พยุงนะครับ
มีการบุกไปจับตายายครับมัดมือไพ่หลัง
หวังจะขโมยไม้พยูงแต่ว่าสุดท้ายชาวบ้านสามารถช่วยกันเอาไว้ได้ครับ
นายวิชัยสายลัดดาอายุหกสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
ยังคงอยู่อาการตกใจนะครับ
กำลังเล่าเหตุการณ์ให้ตำรวจภูทรเมืองอุบลราชธานีและทหารจากกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หก
ฟังบอกว่าเหตุการณ์นาทีที่คนร้ายบุกเข้าไปในบ้าน
หวังขโมยตัดไม้พยุงที่บ้านปะอาวตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยคือค่ำวานนี้หลังจากกลับมาจากการเกี่ยวย่าแล้ว
ขับรถยนต์เข้ามาที่บ้านของตัวเองไปพบรถกระบะจำสีและทะเบียนไม่ได้
จากนั้นชายสามคนติดไฟฉายที่ศีรษะเดินออกมาจากในบ้าน
พร้อมกับมือถือปืนยาวข่มขู่ให้ลงจากรถ
แล้วก็มัดมือไพร่หลังพาไปนั่งที่หน้าบ้าน
ส่วนชายอีกสองคนก็กำลังพยายามตัดเหล็กที่ล้อมต้นพายุ

หวังตัดต้นพยุงให้ได้ครับ
ระหว่างนั้นภรรยาที่ถูกมัดมืออยู่ในบ้าน
สามารถวิ่งหลบหนีออกจากบ้านไปที่หลังบ้าน

ไม่นานผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศเสียงตามสายว่า

เมื่อคนร้ายได้ยินต่างวิ่งขึ้นรถกระบะหลบหนีไปได้อย่างหุดหวิดนะครับ
ชาวบ้านพยายามช่วยกันติดตามคนร้าย

เมืองต้นตำรวจสอบปากคำนายวิชัยและภรรยาเอาไว้แล้ว
พร้อมกับส่งสายตรวจประจำตำบลเข้าไปดูแลความปลอดภัยในหมู่บ้านป้องกันกลุ่มคนร้ายย้อนกลับมาก่อเหตุอีกครั้งหนึ่งครับ